เจ้าสาวป้ายแดงคุณหนูเล็กก่อนบ่ายนะคะ
หลังจากที่จบงานแต่งงานปุ๊บเนี่ยคุณผู้ชม
ก็พาคุณพ่อเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเป็นการด่วนเลยนะคะ

ก็ไปรับคุณพ่อจากโรงพยาบาลมาร่วมงานแต่งงาน
ซึ่งตัวเธอเองเนี่ยก็รู้สึกตื้นตันอย่างมากนะคะ

ก็ต้องรีบพาตัวคุณพ่อกลับไปส่งที่โรงพยาบาล
เพื่อรักษาอาการติดเชื้อในท่อปัสสาวะ
ซึ่งเขาก็ยังมีไข้ขึ้นขึ้นลง
และหากเชื้อเข้าไตก็มีสิทธิ์เป็นไตวายได้

โดยตอนแรกคุณหมอบอกว่าให้ทำใจ
แต่คนในครอบครัวทุกคนยังมีความหวัง
ล่าสุดนะคะอาการของคุณพ่อดีขึ้นเล็กน้อย
เพราะว่าร่างกายตอบสนองยาได้เป็นอย่างดีค่ะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าได้ติดตามข่าว
คุณพ่อของคุณหนูเล็กเนี่ยเขามีอาการตัวบวม

คือคุณพ่อของคุณหนูเล็กเนี่ยเขามีความตั้งใจ

ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าอาการดีขึ้นแล้ว

นี่ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของคุณพ่อนะคะ
ส่งกำลังใจให้รัวเช่นเดียวกันนะคะ